ชิงทองค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นอีกแล้วค่ะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่ตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาคร
คุณแล้วรอบนี้สิบรุมสอง
ฝ่ายน้อยกว่าเนี่ยสองคนเนี่ยนะคะโอ้โหตอนโดนรุมเนี่ยนะ
คนนึงวิ่งหนีไปได้อีกคนนึงสลบเหมือดอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่คือ หมดทางสู้จริง เห็นไหม ใช่ค่ะ ภาพนี้จากกล้องวงจรปิดอะฝั่งน้อยกว่า
คือฝั่งที่เขาอยู่บนรถกระบะคนหนึ่งอยู่ข้างบนคนหนึ่งอยู่ข้างล่าง
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ของฝ่ายอริ
ขี่เข้ามาแล้วก็มีการเข้าไปไปรุมทำร้าย
มากันเป็นกลุ่มเลยนะฮะ คน ที่จะถูกทำร้ายเสื้อสีเขียวเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะ ใช่ ค่ะ
มอเตอร์ไซค์มาแล้วลงมาเลยค่ะ
พอลงมาแล้วเนี่ยฝั่งมอเตอร์ไซค์นี่เขามากันจริงๆ สี่ห้า คันนะนี่ไปทำร้ายแล้วเห็นไหม
เนี่ยซัดเขาให้โอ้โห
นี่ยังรุมน้อยนะคุณนะเดี๋ยวดูตอนรุมเยอะบนรถกระบะเนี่ยโอ้โหโอ้โหหนักหนักหน่วงเหมือนกัน
นี่มีจังหวะมอเตอร์ไซค์มามาเติมอีกแล้วมาเติมอีกสามคันแล้วหกเจ็ดคนมา
ตอนนี้ค่ะอีรุงตุงนางหมดเลย เนี่ยจังหวะนี้นะคะฝั่งรถกระบะเนี่ยคนนึงวิ่งหนีไปได้ ครับ
อันนี้ตอนวิ่งหนีนะแต่อีกคนนึงสลบเหมือดอยู่ตรงนั้นเลยอะ
แต่วิ่งหนีไปก็ยังถูกลากกลับเข้ามานี้แล้วก็ตอนนี้หลุดไปแล้ว
ส่วนคนข้างบนเนี่ยโอ้โหโดนหนักเลยนะฮะแล้วก็ถูกลากตัวลงมาข้างล่างด้วย
พอมาถึงข้างล่างถูกเตะถูกอัดไปจนสลบคาเท้า
หรือว่ายืนคุมเชิงอยู่หรือยังไงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาครค่ะ
ฝั่งคนที่เขาน้อยกว่าที่อยู่บนรถกระบะ

แล้วทีมข่าวน่ะลงไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้

ขนส่งขุนพลโลจิสติกตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาคร

มันโล่งแล้วมันก็เงียบมันไม่ค่อยมีใครอะค่ะ
ทีนี้เอาทำยังไงมองซ้ายมองขวาไปเจอคนส่งหอยนังรม

แล้วก็บอกว่าเนี่ยทำไมวันนี้มันเงียบเหรอ
คนที่เขาส่งหอยนังรมเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อต้องเย็นเย็นคนถึงจะเยอะ
เพราะว่ามีคนงานมาเอาของเอาของมาลงคนถึงจะเยอะมากเลยเนี่ย
คนส่งหอยเขาก็บอกว่าผมทำงานตรงนี้มา สามสี่ ปีแล้ว

ก็คิดว่าคงจะเป็นการแย่งขายของแย่งลูกค้าตัดราคา
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเหตุการณ์ลักษณะที่ทะเลาะกัน
เพราะว่าแย่งขายตัดราคามันเกิดขึ้นบ่อย
แต่ต่อให้ทะเลาะกันยังไงมันก็ไม่รุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือแบบนี้
บอกไม่เคยมีการรุมกันขนาดนี้นะ ที่ผมดูจากคลิปนะผมคิดว่า น่าจะประมาณ แย่งขากันหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกธนากร
บอกว่าเรื่องนี้ทางฝั่งผู้เสียหายนะฝั่งสองคนที่อยู่รถกระบะ
เนี่ยนะคะก็มาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนแล้ว

แต่ว่าทางฝั่งผู้เสียหายเขาขอเลื่อน
คิดว่าเดี๋ยววันนี้ฝั่งคนเจ็บน่ะน่าจะมาให้ปากคำได้
ทีนี้เรื่องของสาเหตุการทะเลาะกัน
เราก็ถามผู้กำกับผู้กำกับว่ามันเกิดจากอะไรอะคะ
คือคนงานแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นการแย่งขายของ
ผู้กำกับบอกว่าก็คงจะเป็นเรื่องของการทำงานแหละ
แต่เดี๋ยวไปสืบสวนหาตัวฝั่งคนกระทำผิดก่อน